แต่พอไม่พอใจเหมือนกันว่า
อยู่ดีเนี่ยถูกไปโยงว่าที่ไม่คืนดีกับชาคิด
เพราะว่าไปเป็นไปกิ๊กกับแฟนน้ำชา
บอกว่าเฮ้ยพูดตรงไม่ใช่แนว

เส้นเป็นคนคนหนึ่งนะที่เป็นแฟนกับใครแล้วเวลาจบกับใครปุ๊บมันสามารถคุยได้กับทุกคน

เขาบอกว่าเรื่องนี้ ก็ยังตรงนี้เขาเรียกเป็นแม่ม่ายไหม

ใต้เตียงเขาแล้วเขาดูว่าเขาทำอะไรกันเนาะ เข้าใจไหมใครใครเธอถาม กลับมาที่ข่าว
ได้ไงว่าใครใครใครฉันจะไปตรัสรู้ไหมล่ะเรื่องตัวเองฉันไม่ค่อย เห็นคุณพูดพูดพูด ไม่ก็เขาบอก มีความสุขไหม
ไปงานเดียวกัน ค่ะไฮโซโพก ชื่อพก เอ็นดูชื่อน่า

ฉันก็รู้จักหมดนะใช่ไหมกลุ่มทั้งหมดก็รู้จักกันหมด

แต่เราก็ไม่เห็นจะเป็นจะต้องแบบว่าเนาะ

ก็บอกเดี๋ยวก่อนนะนี่อายุเท่าไหร่แล้ว

ก็ไม่ใช่แนวว่าเลิกกับคนนี้แล้วต้องไปเอาคนนู้น
โตแล้ว เออ เราไม่ได้พร้อมเรื่องความรักนางว่า ไม่ใช่ อะงั้นเออไม่ใช่ไม่ใช่ เอาแตงโม